ตามติดกันต่อนะฮะสำหรับเหตุวิวาล่ม
ทำให้เจ้าสาววัยสิบห้าปีเมืองกระบี่กลายเป็นม่ายนะฮะ
ส่วนว่าที่เจ้าบ่าววัยสิบเจ็ดปีหนุ่มเมืองคอน
ก็มาขอขมาทางพ่อและแม่ของเจ้าสาวพร้อมกับญาติแล้วนะครับ
พ่อแม่เจ้าสาวไม่ได้พูดอะไร
แต่ว่าทางญาติหลายคนสิบอกว่าไม่รับการขอขมาครั้งนี้
เพราะถือว่าโอ้โหหนีงานแต่งทำให้หลานของเขาเสียหาย
เสียชื่อเสียงเพราะวันนั้นก็มีการเชิญแขกมาแล้วด้วย
ใช่ครับแต่ตำรวจเองทางด้านคดีเองนะ
ก่อนหน้านี้แจ้งข้อหาพรากผู้เยาว์ใช่ไหม
เพราะว่าทำสาววัยสิบห้าท้องนะครับ
ร้อยตำรวจเอกบุญส่งล่องวาบรีบรองสารวัตรสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรเขาพนมจังหวัดกระบี่เจ้าของคดี

ชาวอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาพรากผู้เยาว์

เมื่อวานอุ้มท้องเข้าแจ้งความพร้อมกับพ่อแม่ของเจ้าสาวเนี่ยนะครับ

ใช่เพราะว่างานวิวายังไม่เริ่ม
โดยพนักงานสอบสวนอายการนักจิตวิทยา
และผู้เกี่ยวข้องร่วมสอบปากคำเจ้าสาวไปแล้วด้วย
เพราะว่าถือว่าอายุยังอยู่ในเกณฑ์เยาวชนอยู่เลยครับ
อกจากนี้ตำรวจยังแจ้งข้อหาเจ้าบ่าวเพิ่มอีกหนึ่งข้อหา
คือกระทำชำราวหญิงอื่นที่ไม่ใช่ภรรยาและอายุไม่ถึงสิบแปดปี
หากส่งหมายเรียกแล้วไม่มาอีกเจ็ดวันก็จะส่งหมายเรียกรอบสอง
หากยังไม่มาอีกก็ตามกฎหมายแล้วครับส่งหมายจับนะครับ
รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเขาพนมย้ำว่า
คดีนี้ไม่สามารถยอมความได้แล้วเนื่องจากเป็นคดีเกี่ยวกับเด็กเยาวชน
หากทั้งสองฝ่ายตกลงกันได้ก็ต้องไปแถลงต่อสาร
เพื่อขอความปรานีอาจจะให้อยู่กินกัน
ซึ่งเป็นอำนาจของศาลนะในการพิจารณา
ส่วนที่บ้านของว่าที่เจ้าสาว
เมื่อวานนี้นะฮะเจ้าบ่าววัย๑๗
แล้วก็ญาติของว่าที่เจ้าบ่าวจากจังหวัดนครศรีธรรมราช
เดินทางไปที่บ้านเจ้าสาวในอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่

หลังจากหาเงินสินสอดสามแสนบาทไม่ได้
แล้วก็ทำให้เป็นเหตุวิวาล่มนะครับ
เมื่อไปถึงบ้านของว่าที่เจ้าสาว
ญาติกำหนดให้ว่าที่เจ้าบ่าวเนี่ย
เข้าไปในบ้านแต่เพียงลำพัง

จะยกอะไรมาขอขมาขอให้เข้าไปในบ้านคนเดียว
ส่วนพ่อแม่ของว่าที่เจ้าบ่าว
ญาติที่มาด้วยจากนครศรีธรรมราช
ยังไม่ให้เข้าบ้านให้รออยู่หน้าบ้านนะครับ
โดยแม่เจ้าสาวไม่ได้พูดอะไรนะ
แต่ว่าญาติบางคนบอกว่าไม่รับการขอขมา
เพราะถือว่านายไม่มาในวันแต่งงาน
เจ้าบ่ายวัยสิบเจ็ดปีจึงตัดสินใจเดินทางกลับบ้าน
โดยที่ยังไม่ได้ขอขมาตามความตั้งใจด้วยซ้ำนะครับ
แต่ยืนยันนะครับว่ายังรักและก็อยากใช้ชีวิตกับว่าที่เจ้าสาว
แล้วก็อยากเลี้ยงลูกให้เป็นคนดีในสังคมต่อไป
เพราะว่าตัวเจ้าบ่าวเองเขาว่าที่เจ้าบ่าวนะเขาก็ยืนยันมาตั้งแต่วันแรกของข่าวคราวนี้ออกมา
เขาก็รักอยากจะเลี้ยงดูอยากจะมีครอบครัว นะครับแต่ว่าเหตุการณ์ที่ทำให้วิวาล่มเพราะหาเงินสินสอดไม่ทันจริงๆ
แต่เรื่องนี้ทางคดีก็ต้องตามต่อนะครับ
ทางการให้อภัยกันหรือว่าขอขมากัน
ก็ต้องติดตามต่อด้วยเช่นเดียวกันนะครับ